จะถึงวันคว้ามงเต็มที่แล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับเวทีการประกวดเฟ้นหาสาวงามนะคะ
สาวงามอวดโฉมสุดปังค่ะปล่อยของกันแบบจัดหนักจัดเต็มค่ะ
ตั้งแต่ชุดไทยนะคะเข้ามากันในทีมนางในวรรณคดีค่ะ
ซึ่งแต่ละคนก็รังสรรค์ชุดออกมาได้อย่างวิจิตรงดงาม

ซึ่งการประกวดรอบนี้ชุดไหนจะชนะ
ในการประกวดระดับโลกต่อไปด้วยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะทั้ง ยี่สิบเก้า คนก็ขอสับจนเวทีไฟลุกด้วยชุดว่ายน้ำต่อค่ะ
ลีลาแต่ละคนไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ
ทั้งเดินทั้งหมุนโอ้โหอวดสเต็ปเทพกัน
แบบนางงามมืออาชีพสุดฤทธิ์จ้า
ส่วนในรอบชุดราตรีโอ้โหไม่เบาเช่นเดียวกันคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกเลยว่ามีเพชรถมเพชร
ส่งให้นางงามทั้งสวยทั้งสง่าจนเต็งโพลกันไม่ถูกเลยทีเดียวว่ามงกุฎปีนี้
จะเป็นสาวงามคนไหนที่ได้ไปครองนะแต่ที่แน่ค่ะ
ในรอบเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีการประกาศผลรางวัลพิเศษจากสปอนเซอร์นะ
ซึ่งสองนางงามตัวเต็งที่มีเสียงเชียร์ดังลั่นฮออย่าง
วีนาปวีนาสิงและพรฟ้าปุณิกาเป็นผู้ได้รับรางวัลไปค่ะ
รวมไปถึงการเปิดตัวมงกุฎสุดอลังการ
บอกได้เลยว่าปีนี้แบรนด์ระดับโลกอย่างมูอาวาสค่ะ
ที่เป็นบริษัทที่ทำมงกุฎนะ
ทำให้มูลค่าสูงริ้วเกือบสี่ล้านบาท
งกุฎอันนี้เลยนะฮะนี่เจ้าของถือมาเองเลยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถให้กำลังใจผู้เข้าประกวดทั้ง ยี่สิบเก้า คนได้
รอบตัดสินวันที่สิบตุลาคมนี้นะคะ
ลุ้นกันค่ะว่าสาวงามคนไหนจะพร้อมที่สุด
ในการไปคว้ามงสามให้กับประเทศไทยค่ะ
ลุ้นกันต่อนะคุณผู้ชม สิบ ตุลาคมนี้
เราจะไปจักรวาลไปด้วยกันค่ะ